คุณผู้ชมคะมาตามต่อกันเหตุการณ์นี้กันหน่อยที่กลายเป็นเรื่องเศร้า
เมื่อน้องเอค่ะซึ่งเป็นนักเรียนชั้นมสามถูกเพื่อนสองคน กดน้ำจนน้องเสียชีวิต
ที่เพื่อนเป็นคนรับออกมาด้วยนะในวันเกิดของตัวเอง
ล่าสุดไปดูกันหน่อยก็แล้วกันนะคะเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดู
เพราะว่ามันมีบรรยากาศที่เกิดขึ้นในพิธีชาปนกิจ
ผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามาแล้วมากราบที่แม่ของน้องเอ
พูดอะไรบางอย่างแสดงท่าทียังไงเดี๋ยวลองไปดูค่ะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะคือผู้หญิงคนนี้กอดแม่ของน้องเอม
แล้วทำท่าคุณผู้ชมดูท่าที่ทำนะแล้วพูดคำว่ามันทำหนูมันทำหนู
ลักษณะเหมือนกำกำปั้นไว้สองมือสองข้างค่ะพี่อุ๋ย
แล้วทุบไปที่บริเวณหลังของแม่แล้วก็ร้องไห้อยู่ตลอดเวลา
แล้วพูดว่ามันทำหนูมันทำหนู
เหตุการณ์เนี่ยนะคะคุณผู้ชมคะเกิดขึ้นอยู่ในพิธีชาปนกิจนะคะของน้องเอ ก็
ตอนนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่กลุ่มเพื่อนของน้องเองกำลังร้องเพลง

บริเวณหน้าเมนวัดราชประดิษฐ์ที่ตำบลด่านช้างอำเภอบัวใหญ่นะคะ
อย่างที่บอกผู้หญิงคนนี้เนี่ยเข้ามากอดนางสุพัตรานานอกอายุสามสิบห้าปีแม่น้องเอ
แล้วก็ทำลักษณะอย่างที่เห็นหลังจากนั้นก้มลงกราบเท้าแม่น้องเอค่ะ
แล้วก็เป็นลมชาวบ้านเองก็หามตัวเข้ามาอยู่บริเวณที่พักสารานั่นแหละค่ะ
บรรยากาศชาปนกิจของน้องเอนะคะมีเหล่าบรรดายญาติพี่น้องชาวบ้าน
เพื่อนในชั้นเรียนของน้องมาร่วมส่งน้องเป็นครั้งสุดท้าย
แล้วก็มากันเป็นจำนวนมากด้วย
มีเพื่อนสนิทเนี่ยของน้องเองเนี่ยอยู่ชั้นมสามอ่านประวัติ
แล้วก็ทำการไล่รำหน้าเมนด้วย
ชาวบ้านที่มาเนี่ยแสดงความเสียใจกันเป็นจำนวนมาก

กลุ่มเพื่อนนักเรียนยังได้ร้องเพลงส่งน้องเอ

ส่งดวงวิญญาณน้องเป็นครั้งสุดท้าย
มีลุงของน้องขึ้นไปส่งหลานสาวเข้าเตาเผาศพนะคะ

โดยก่อนหน้านี้แม่ของน้องเอนางสุพัตรา
สามีแล้วก็เพื่อนร่วมชั้นเรียนของน้องเอนะคะมีการนำเค้กไอศครีมขนมโดนัทชาเขียวปั่นใส่ไข่มุกเนี่ยคุณผู้ชม แล้วก็มีข้อความที่เขียนไว้ว่าสุขสันต์วันเกิดมีตุ๊กตาอีกสองตัวหมอนหนึ่งใบผ้าห่มหนึ่งผืนนะคะ
เพราะทั้งหมดเหล่านี้เป็นสิ่งที่น้องเออยากได้ในวันเกิด
ก็เลยเอามาให้น้องก็ไม่ได้คิดจริงจะต้องมามอบให้น้องในวันที่น้องจากไปนะคะ
วันที่น้องเสียชีวิตก็เป็นวันเกิดน้องด้วย

เนี่ยบรรยากาศเนี่ยเต็มไปด้วยรอยยิ้มตับเปื้อน
น้ำตานะคะทุกคนร้องไห้ไม่หยุดค่ะ
พระเองก็ให้คุณแม่ของน้องตัดเค้กหนึ่งชิ้น

แล้วก็น้ำชาเขียวปั่นไข่มุกที่น้องชอบอะค่ะ

แล้วก็มีการจุดทูปบอกกล่าวดวงวิญญาณของลูกสาว

เรารู้ว่าเขาเป็นคนพูดแบบไหน
แล้วเจ้าของร่างคนนี้เขาพูดแบบไหน

ใช่คือมันตรงกับลูกของเราจริง

มันถึงเวลาก็คือต้องไป
แล้วที่แม่น้องเอพูดถึงนะคุณผู้ชม
ก็คือพูดไปถึงย้อนกลับไปภาพแรก

ลักษณะการพูดการจาจำได้อันนี้ก็เป็นความเชื่อนะคะ
ทีนี้ทางด้านของยายค่ะยายเองก็รู้จักกับร่างทรงคนนี้ด้วยนะ
ยายบุญส่งค่ะป้อมเตี้ยอายุหกสิบปี
ยายบอกว่าก่อนที่จะนำศพของน้องมาที่วัดเนี่ย
คือน้องเอเนี่ยไปสิงเข้าร่างทรงแล้วบอกว่ายังไม่อยากไป
จะได้กลับมาอยู่บ้านวันเดียวแล้วก็บอกว่า
หนูอยากกินขนมเค้กไอศครีมและอยากได้ตุ๊กตาด้วย

วันที่จะจัดวันเกิดให้หลานไปเมื่อครั้งแรกน้องเอยังไม่ได้รับ
เพราะไม่ได้มีการเตรียมทำพิธีอย่างถูกต้องค่ะ
ได้มาอยู่บ้านเพราะว่าวันอันเชิญ
ยายก็พูดแบบนี้แหละที่จัดวันเกิดให้น้องในครั้งแรก
น้องบอกน้องยังไม่ได้รับแบบนี้ค่ะก็เชื่อแบบนั้น
ถามว่าแล้วงานวันเกิดที่จัดให้น้องเอครั้งแรกที่พูดกันเนี่ย
คุณผู้ชมมันก็คือวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนที่ผ่านมา
ซึ่งเป็นวันคล้ายวันเกิดของน้องแล้วก็ตรงกับวันที่น้องเสียชีวิตนะคะ
แต่ศพเนี่ยยังไม่ได้กลับมาที่บ้านค่ะ
ก็เลยเอาเค้กมา happy birthday ค่ะ
เห็นภาพแบบนี้แล้วก็เศร้าเสียใจแทนครอบครัวนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมคะไปดูแชทกันหน่อยดีกว่า
ข้อความที่แม่น้องเนี่ยได้คุยกับน้องเอในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน
คือก่อนที่น้องจะเสียชีวิตเนี่ยคุณผู้ชมลองดูนะ
นี่แชทหน้าแรกเป็นการคุยปกติแหละ
เลิกเรียนมาก็ทักหาคุณแม่ถ่ายรูปด้วยดูรูปสิ
อันนั้นเป็นน้องหมาน้องหมาตัวโปรดเลยชื่อถุงเงิน
ถ่ายรูปส่งไปให้แม่ดูแล้วก็บอกว่าแม่
ถุงเงินมันคันคันเพราะเห็บนะ
แล้วก็มีหน้าที่สองคุณผู้ชมลองดูนะคะ
น้องเนี่ยเหมือนบอกกับแม่ว่าแม่เนี่ยยี่สิบแปดกันยายนเป็นวันเกิดนะ
แม่ต้องให้ตังค์แม่ก็เลยตอบโอ้ยังหาไม่ทันแต่ว่าได้อยู่
ต่อมากระทั่งช่วงเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาห้าสิบเก้านาที
คือน้องเนี่ยทักไปหาสั้นแล้วบอกว่าแม่
จนกระทั่งต่อมาค่ะช่วงประมาณทุ่มยี่สิบเอ็ดนาที
มีข้อความตอบกลับคือพยายามโทรหาลูก
แล้วลูกไม่ยอมตอบกลับข้อความแม่เลยใจไม่ดีแล้วนะคะ
ทีมข่าวเองก็ไปที่บ้านของน้องเด็กหญิงอายุสิบสามปี
ซึ่งเป็นหนึ่งในสองที่ก่อเหตุแล้วค่ะ
ปรากฏว่าบ้านปิดเงียบแบบนี้นะคุณผู้ชมไม่มีใครอยู่บ้าน
แล้วก็เลยไปยังบ้านของเด็กหญิงอายุสิบห้าอีกคนนึง
ซึ่งก็เป็นเพื่อนที่ร่วมกันก่อเหตุ
ก็พบว่าประตูบ้านหน้าบ้านเนี่ยเปิดแง้มไว้
ทีนี้ทีมข่าวของเรามีโอกาสได้พูดคุยกับเพื่อนบ้านนะคะ
เขาให้ข้อมูลแบบนี้ว่ายังไม่เจอเลยนะ
ครอบครัวของเด็กหญิงอายุสิบห้าคนก่อเหตุ
แล้วก็ไม่สามารถติดต่อได้ด้วยไม่รู้หรอกนะว่าเขาไปไหนกัน
แต่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราค่ะได้ภาพจากกล้องวงจรปิดเพิ่มเติม

เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นนะคะช่วงเวลาประมาณสี่ทุ่มสิบสามนาที
นาทีสิบสี่นาทีประมาณนี้เหลื่อมกัน
ลองดูภาพคืนวันที่สามสิบกันยายน
เขาบอกว่าเป็นนาทีที่วิญญาณของน้องเอไปเข้าร่างทรงคนหนึ่งในหมู่บ้าน
ซึ่งก็คือคนที่เข้าไปกอดคุณแม่ของน้องเอนั่นแหละค่ะแล้วเดินมาพร้อมกับคนในหมู่บ้านสามคน
มาหายายของน้องเอที่นอนเฝ้าหลานอยู่
แล้วก็เข้าไปพูดกับยายว่ายายจ๋าแล้วก็เข้าไปกอดยาย
จากนั้นก็ร้องไห้ออกมาค่ะ
คนในงานแตกตื่นตกใจนะคะวิ่งออกมาดูค่ะ

ร่างทรงเนี่ยที่ถูกระบุว่าวิญญาณน้องเอเนี่ยเข้าไปสิงร่าง

พอพูดเสร็จก็กลับมามีสติและคล้ายเหมือนกับว่าวิญญาณออกจากร่างไป
ผ่านไปเจ็ดนาทีร่างทรงก็มีอาการคล้ายเหมือนถูกสิงอีกเป็นครั้งที่
สองร้องไห้ออกมาอีกค่ะแล้วก็พูดคำว่าหนูหนาว
เอาพระไปเอาหนูออกมาหนูหนาว
สิ้นเสียงปุ๊บร่างทรงรายนี้ก็มีกลับมามีอาการปกติค่ะ
ก็เป็นเรื่องของความเชื่อของครอบครัวด้วยนะคะ
แต่ที่แน่นอนที่สุดก็คือน้องไม่ควรจะมาเจอเหตุการณ์อย่างนี้นะ